ถ้ามีใจบริสุทธิ์อยากจะทำบุญแล้วก็ที่เชียงใหม่ผมแนะนำอีกหนึ่งวัด
โอ้โหเข้าไปที่นี่คุณจะได้ทำบุญกับเจ้าโครงกระดูก
ที่มันคอยผงกหัวผงกหัวผงกหัวแบบนี้

ขอเชิญทำบุญถวายสังฆทาน ช่วยค่าน้ำค่าไฟ ให้กับศีลญาติซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ ขอให้

ขอเชิญทำบุญถวายสังกฐาน
ช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับผีไร้ญาติ
ซื้อโรงศพให้กับผู้ยากไร้

ไปทำบุญกับเจ้าผีโครงกระดูกนี้

หรือเรียกกันแบบว่าติดปาก

อ๋อ น้าผีน้าผี
เอาที่ดังไงในละครจากวงในโทรทัศน์อะ

เป็นกุศโลบายของวัดที่นี่นะครับ
คือวัดสรรมะเกียงตะบนสำราญราช

ก็ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะ

ก็เลยเอาชุดไทยโบราณมาสวมใส่

ที่จะทำบุญกับทางวัด
ได้บุญกุศลกันไปสบายจิตสบายใจนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงซะไปแต่ละที่นะ

เขาจะมีวัดนู่นวัดนี่ยังไงซะ

เป็นการเอาเลิกเอาชัยทำบงทำบุญ
เตรียมตัวต้อนรับหน้าหนาวและปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงแล้ว